มีอีกหนึ่งเรื่องมาเตือนสำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะฮะที่ไปใช้บริการปั๊มน้ำมัน
ระวังเด็กปั๊มเอาบัตรเครดิตของคุณไปใช้โดยที่คุณไม่รู้ตัว

เด็กปั๊มมาแอบเอาบัตรถ่ายไว้ในโทรศัพท์มือถือ
เติมเงินไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาททำไปห้าครั้งแต่สุดท้ายมันก็มีความผิดเหมือนกัน
คุณผู้ชมเพราะว่าเอาเงินของคนอื่นเข้าไป

มันคือขโมยครั้งละสามสิบห้าบาทเติมเงิน
จะกี่บาทบาทเดียวก็ไม่ได้

นายสุทัศน์วันนบุรีอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันถูกตำรวจภูทรศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คุมตัวไปสอบปากคำหลังก่อเหตุขโมยข้อมูลบัตรเครดิตของลูกค้าไปใช้เติมเงินนะ
แล้วก็ใช้จ่ายไปห้าครั้งครั้งละสามสิบห้าบาทรวมเป็นเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
นายสุทัศน์ก็สารภาพว่าผมทำผิดจริงครับแต่ว่าผมทำไปแค่สองสามครั้งเอง
พอตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของนายสุทัศน์ก็พบว่า
มีข้อมูลบัตรเครดิตของลูกค้าจริงครับนายสุทัศน์แอบถ่าย
คือมันต้องถ่ายทั้งข้างหน้าข้างหลังเพราะมันจะมีรหัสข้างหลังสามตัว
ต้องถ่ายเลขบัตรถ่ายชื่อที่อยู่บนบัตรถ่ายวันหมดอายุปีหมดอายุแล้วก็เลข
มันรู้อยู่แล้วว่าคุณไปรูดของเขาไปนะฮะไปฟังเสียงของ ผู้ต้องหานะครับ
นั้น ใช่ปะ รูดไปอีกครั้งอะ มันไม่ได้รูดมันกด มันไม่ได้กดแต่ว่ามัน เราเติมมาเนี่ย มันเติมให้ทีละสามสิบห้าบาทมันแล้วแต่เก้าครั้ง เติมเกม แต่ก็ครั้งครับแต่ มันมันทีละสามสิบห้าบาท ไปกดเหรอ อ่า ไปเติมอะไรครับ ประมาณกี่ครั้งอะ อ๋อ สามเอ้ยสามสามหมายเลข
ไปเติมเกมหรือว่าเติมอะไร เกมอะไรครับ Free Fire
ทางด้านของนายนัทภูมิฤทธิ์ประชาอายุสามสิบแปดปีคนนี้เป็นลูกค้าเป็นเจ้าของบัตร

ก็ไปใช้บริการที่ปั๊มนี้แล้วก็ชำระเงินด้วยบัตรเครดิต
จากนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะทุกปั๊มก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ
จนกระทั่งธนาคารโทรมาสอบถามว่าเอ๊ะคุณได้ใช้จ่ายผ่านบัตรหรือเปล่า
ไปเติมเงินในโทรศัพท์ในเกมเนี่ย
บางบัตรเขาจะมีการโทรไปถามว่าคุณรูดหรือเปล่า
ใช่คือเหมือนเขาก็จะดูพฤติกรรมการใช้เงินแหละ

คุณไม่เคยใช้ทำไมมีการเอาไปเติมเกมแบบนี้ก็โทรมาถามนะฮะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าผมไม่ได้เล่นนะผมไม่ได้เล่นเกม
ไม่น่าจะมีการเอาบัตรไปตัดเงินอะไร
ทางธนาคารเองก็เลยอายัดบัตรไว้ให้ก่อน
แล้วก็ไปเจอเนี่ยเป็นพนักงานปั๊มคนนี้นะฮะ
ก็ฝากเตือนประชาชนต้องระวัง
เวลาแบบเอาบัตรไปเติมน้ำมัน
บางคนต้องเดินไปคุมว่ารูดหรือยัง
มีการถ่ายหรือเปล่าไปคุมเอาไว้เลย
ต้องเช็คเวลาใช้บัตรเครดิตเช็คว่าตัวเลขที่ถูกรูดออกไปมันถูกไหม
บางทีมือลั่นกดพลาดไปก็มีสองเวลาที่เราจ่ายบัตรเครดิตนะคะ
เดี๋ยวนี้มันจ่ายง่ายจ่ายในแอปพลิเคชันมือถือได้
ขึ้นยอดมาให้ก็กดจ่ายอย่างเดียวเข้าไปเช็คด้วยนะว่ารายจ่ายของแต่ละเดือนเนี่ย
ใช้อะไรไปบ้างแล้วเป็นเราหรือเปล่าที่ใช้ไม่ใช่เดี๋ยวเหมือนคราวนั้นจำได้ไหม
ที่เป็นพนักงานบริษัทลาออกไปแล้วแล้วเอาบัตรเจ้านายไปรูดเป็นล้านอะ
ต้องตรวจสอบด้วยนะคะร้อยสองร้อยก็เป็นเงินของเรานะใช่ค่ะ